มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ล่าสุดซาอุดีอาราเบียจะไม่มีโจทย์เก่าของสหรัฐอยู่เย็น
ที่ทำให้ทีมชาติไทยเสียจุดโทษแล้วก็แพ้มาก่อนในเกมนัดแรกค่ะ
อุดีอาราเบียประกาศรายชื่อผู้เล่นออกมา ยี่สิบหก คน

สำหรับเกมที่จะบุกมาเยือนทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
โดยไม่มีชื่อของฟาฮัทอัลมูวาลัสปีกตัวเก่งวัย ยี่สิบสอง ปี

ในเกมแรกที่พบกันเมื่อหนึ่งกันยายนปีที่แล้วค่ะ
ก่อนที่จะเป็นนาวาฟอัลอาบิดที่ยิงจุดโทษเป็นประตูชัย
ให้ซาอุดีอาราเบียชนะไทยหนึ่งประตูต่อศูนย์
ทั้งนี้นะคะ อัลมูบารัตบาดเจ็บที่ขาซ้าย
ก็เลยหลุดจากทีมชุดนี้แต่ว่าอัลอาบิดยังมีชื่ออยู่
เช่นเดียวกับอีก สิบเจ็ด คนจากเกมแรกที่ยังอยู่ในทีมที่จะบุกมาเยือนไทยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโมฮาเมดอัลซาลาวี
ดาวยิงเจ้าของสถิติ ยี่สิบหก ประตูจากการติดทีมชาติ ยี่สิบแปด นัด

จากว่ามีอาการบาดเจ็บก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมนัดนี้ด้วยค่ะ
โดยซองอุยยองมิดฟิลชาวเกาหลีใต้
ฟอลเล่อย่างเด็ดขาดก่อนหมดเวลาหกนาที
เปิดบ้านชนะทางคนหนึ่งจากเวียดนามไป สาม ประตูต่อ
หลังจากตามหลังอยู่ในครึ่งแรก หนึ่งประตูต่อสองค่ะ